เรื่องนี้ก็แปลกแต่จริง
คุณผู้ชมหลายคนนะกำลังคิดอยู่
วันที่หนึ่งที่ผ่านมาไม่โดนเลยสักตัว
เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยถ้าใครบอกว่ากำลังมองหาเลขเด็ด
อันนี้มาแต่ว่ามันเป็นเรื่องแปลกด้วย
เขาบอกว่าเป็นงูที่มีหงอน

มีหงอนออกมาหลายคนบอกมันคล้ายกับหงอนพญานาค

มันมีเรื่องอัศจรรย์เนาะ
งูมีหงอนเคยเห็นแต่ในตำนาน
เคยเห็นแต่เขาบอกว่าถ้างูอะ

ก็คือพญางูเนี่ยเป็นงูที่มีหงอน
มีแบบเกล็ดเล็กๆๆๆแหลมๆแหลมๆขึ้นไปข้างบน

เออนี่ค่ะเห็นไหมคะ
นี่แหละงูตัวนี้คือมันมีหงอนออกมาแบบนั้น
แต่คุณผู้ชมที่มันน่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือสีของเขาค่ะ

ใช่เขาบอกว่าเขียวเนี่ยเป็นเขียวสว่างเขียวแบบมรกฏ
คือหลายคนเนี่ยคือชาวบ้านเขาฮือฮามาก
เพราะว่าเจ้างูตัวนี้มันไปปรากฏตัวแล้วขดอยู่บนขื่อหลังคาของสำนักหมอดูนะคะ
อยู่ที่หน้าทางเข้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์วังนาคินคำชโนธค่ะ
นักเสี่ยงโชคจะเหลืออะไรคะตาลุกวาวกันเลยอะ
แห่กันมาส่องดูงูเขียวมีหงอนอันนี้หลายคนถ่ายรูปเก็บเอาไว้
แล้วเขาบอกว่าเชื่องด้วยนะไม่ดุร้ายแถมให้จับได้ด้วย
คนที่มาแสวงบุญบอกว่าเห็นงูเขียวมีหงอนตกมาจากต้นประดู่
แล้วเลื้อยเข้าไปในสำนักหมอดูเลยพากันมาแห่ดูตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
บางคนก็ยกมือไหว้ขอพรขอให้มีโชคลาภ
บางคนเชื่อแบบนี้งูเขียวตัวนี้เป็นบริวารของพญานาคกันไปนะ อื
แต่จริงแล้วงูตัวนี้มันมีมันเป็นงูปกติตามธรรมชาตินะคะ
แต่มันคืองูหนูแร็ดหรือว่างูแร็ด
อีกชื่อนึงมันชื่อว่างูจมูกยาวค่ะนำเข้าจากเวียดนาม

เขาบอกว่าจะเจอได้ทางตอนเหนือของเวียดนามไปจนถึงตอนใต้ของประเทศจีนเลย
จุดเด่นก็คือมันมีนอไม่ใช่หงอน
เขาบอกจุดเด่นคือมันมีนอเหมือนแร็ดเขาก็เลยถูกเรียกว่าเป็นงูแร็ดหรือว่างูจมูกยาว
อันนี้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ค่ะว่ามันมีงูแบบนี้อยู่บนโลกจริง
อืมอะเราก็จะเชื่อไงก็เชื่อก็แล้วแล้วแต่ นะคะ
แต่ก็เนี่ยเขาก็บอกว่ามันแปลกดีหลายคนก็ไม่เคยเห็นนะเนาะ
ค่ะก็จริงไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยเพราะมันอยู่แถวเวียดนามเนาะ